ทำยังไงล่ะขี่รถจักรยานยนต์
อยากจะซื้อเหล้าแต่มันไม่มีร้านไหนเปิด

จะทำยังไงตำรวจก็ไปตามจับมาสิคะ
ริมถนนบ้านสาราน้ำลึกเนินสว่างในอำเภอบ้านค่ายระยองค่ะ
ได้รับความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นมีเพียงประตูด้านหลัง
ไหม้เป็นรอยดำดำนิดหน่อยเท่านั้นเองเนี่ยนะคะแล้วข้างตู้ค่ะ
เนี่ยไปเจอถังแก๊สเขาพยายามเปิดไง
วาวแก๊สขึ้นมาแล้วก็จุดไฟกะจะให้มันระเบิดตรงนี้เลย
เจอถังแก๊สเจอรถจักรยานยนต์เอ๊ะรถจักรยานยนต์มันเป็นของใครนะ
ก็ตามตามไปค่ะตามไปแล้วก็ไปถามคนในพื้นที่
ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านายนเรศแสงอรุณ
ผู้ใหญ่บ้านชี้เลยรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของโย
โยนี่ชื่อจริงชื่อนายกิติพงศ์สร้อยเสือ
บ้านอยู่ไม่ไกลจากตู้เอทีเอ็มนะแล้วก็ตามไปถึงโยโยโยอยู่ไหน
โยรถจักรยานยนต์โยจอดอยู่ข้าง เอ ที เอ็ม นะ โยยอมรับค่ะ
ผมขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ไปเผาตู้เอทีเอ็มเอง
ตำรวจสพหนองกลับก็เลยควบคุมตัวโยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าเผาจริงถามว่าทำไปทำไมเขาไม่ได้ต้องการเงินนะ
เขาบอกแบบนี้ทำไปเพราะโมโหมันหงุดหงิดตอนแรกนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวในห้องพัก
เหล้าหมดติดลมขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาที่ไหนมันซื้อได้บ้าง
มันไม่มีใครขายให้คุณหรอกค่ะ หงุดหงิดไงไม่ได้กินเหล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเคอร์ฟิลล์ร้านไหนเขาก็ไม่ขาย อยากจะเผาตู้ เอ ที เอ็ม ให้มันระเบิด
ประชดชีวิตไปเลยกลับบ้านไปยกถังแก๊สมาค่ะ
แล้วก็ลงมือเผาตู้เอทีเอ็มเผาอยู่นานเผายังไงมันก็ไม่ระเบิด
เลิกความตั้งใจเดินค่ะทีนี้เดินกลับมานอนที่ห้อง
แต่ลืมอุปกรณ์การก่อเหตุทั้งถังแก๊สแล้วก็จักรยานยนต์ไว้
ด้วยความโมโหและความลืมทนโทษนะโยเนอะและด้วยความเมา
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
ออกนอกเคหาสถานโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือได้รับอนุญาต
พยายามลักทรัพย์เสพสารเสพติดเนื่องจากตรวจแล้วปัสสาวะสีม่วงนะ
นอกจากนี้โยปฏิเสธข้อหารักทรัพย์ยืนยันว่าก็ผมไม่ได้เงินมาเนี่ยโยโยปฏิเสธแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตรวจสอบประวัติพบว่าโยกิติพงศ์เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
แต่เผารถยนต์ชาวบ้านด้วยความเมาอีกแล้วอ่าเลิกเล่าก่อนนะโยนะช่วงนี้นะคะ